ไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดตากค่ะมีผู้ชายคนนึงนะคะ
อยู่ดีก็ขี่รถจักรยานยนต์พุ่งขึ้นไปที่สารพระภูมิ
แล้วก็ไปจอดอยู่ใต้สารพระภูมิแล้วก็กอดเสาสารพระภูมิอยู่แบบนั้น
เจ้าหน้าที่ไปเกลี้ยกล่อมพยายามจะดึงตัวออกมาเท่าไหร่
ก็ไม่ยอมออกมาสุดท้ายเจ้าหน้าที่ต้องใช้คำว่า
ออกมาเถอะไปเถอะเดี๋ยวจะพาไปครอบครู ถึงจะพาออกมาได้ค่ะ
ที่ไหน ที่ไหน เราชื่อเล่นชื่ออะไร เอสเอสเนาะ โอเคเอสอายุกี่ปีแล้ว โอเคเดี๋ยวเรามาช่วยนะ เราจะพาไป ครับ เอสครับ ครับ สามสิบสอง ครับ ไปไปไล่ออกไล่คนหลัง หนีใครมาเดี๋ยวจะพา หนีใครมา หนีสามคน มาช่วยแล้ว ฮะ หนีสามคนเนี่ยพี่สามคนครับ ข้างบนข้างบนกี่คนยิบ ฮะ ข้างบนสาม สองเนี่ย
นี่ค่ะมาทั้งทหารและตำรวจนะคะ มาเจรจาเกลี้ยกล่อมผู้ชาย โอ้โห
คนนี้ค่ะกอดเสาโต๊ะเครื่องเส้นไหว้หน้าสารพระภูมิเอาไว้แน่นเลย
โอ้โหนี่ค่ะแล้วยังมีอาการเหมือนวิตกกังวล
อะไรอยู่ตลอดเวลาแล้วดูรถจักรยานยนต์สีแดงนะคะ ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในสำนักงานประสานไทย
เมียนมาริมถนนจรดวิถีทองที่อำเภอเมืองจังหวัดตากนะคะ
คือผู้ชายคนนี้จู่ก็ขี่รถจักรยานยนต์บุกเข้าไปในสำนักงาน
ทำท่าวิ่งหลบกลิ้งตัวไปกับพื้น
หมอบหลบอยู่ใต้โต๊ะหินที่ใช้วางเครื่องเส้นไหว้
แท่นสารพระภูมิที่อยู่ในสำนักงาน

แล้วก็รถจักรยานยนต์เนี่ยนะอยู่ดีก็เอาขึ้นไปจอด
แท่นลานสารพระภูมิที่อยู่ในบริเวณสำนักงานนี่แหละ

ตำรวจกับทหารที่เขาเข้าเวรดูแลความปลอดภัยอยู่
ก็เข้าไปห้ามเข้าไปคุยแต่ผู้ชายคนนี้ก็ทำท่าแบบเนี้ย
ไม่ยอมออกแล้วก็กอดเสาอยู่แบบนั้น

ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายนิตินัยคำล่าอายุสามสิบสามปีนะคะ
เป็นชาวตำบลน้ำรึมอำเภอเมืองจังหวัดตาก
เจ้าหน้าที่ก็เกลี้ยกล่อมอยู่นาน
นายนิตินัยไม่ยอมลุกออกมายังกอดเสาสารพระภูมิเอาไว้แน่น
แล้วพูดจาวกไปวนมาแต่เขาพูดในลักษณะที่ว่า
หนีคนที่ตามมายิงเขานี่ค่ะ
ก็มีบางจังหวะที่ทหารบอกว่าเดี๋ยวถ้าสถานการณ์สงบ
พาไปครอบครูนะ นี่ค่ะผู้ชายคนนี้ก็เลยขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์
แล้วก็ยอมออกมา นักข่าวก็มีการนำพยานนำพระที่ได้รับแจ
ตามงานวัดนะคะไปมอบให้กับตำรวจแล้วก็ส่งให้นายนิตินัยคนนี้นะคะ นี่
นี่ส่งผ้ายันไปเรียบร้อยพอเห็นผ้ายันเห็นพระหลวงปู่ทวด
ลุกขึ้นมาค่ะ เนี่ยนะคะค่อยลุกออกมาแบบนี้ ออกเลย
ออกมาแบบนี้ค่ะ ยิ้มมาเลยเนี่ย

ให้น้องเขาเออ พยันพยัน เอาพยานคุ้มครองเดี๋ยวไปด้วยกันนี่หลวงหลวงพ่ออะไรหลวงพ่ออะไรไม่หลวงพ่อเออหลวงพ่อทวดรู้จักด้วยโอ้โหหลวงพ่อทวดไปแล้ว ให้เราคืน
เอาออกมาได้แล้วเฮ้ย ออกมาได้แล้วออกมาเลยเออ พนม

ก่อนว่ามีอาการป่วยทางจิตทางประสาทหรือว่าเป็นลักษณะของการเสพยาเสพติดแล้วหลอนหรือ
ต้องให้ญาติญาติช่วยดูแลต่อนะแต่ก็ทำให้เห็นว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย ทั้ง ไม้หนักไม้เบาไม้นวมอะไรโอ้โหนี่ต้องใช้จิตวิทยาเยอะแยะหมด
ต้องมีกลยุทธ์ยุทธวิธีหลายอย่างอะเนี่ยหลอกล่อเอาแทบตายอะ